คลิปนี้ฮะเกิดดราม่ารัวเลย
เรื่องเกี่ยวกับการเอาเด็กมาโป๊มาเปลือยมาทาตัวสีขาว

ราม่าที่สองเป็นการสื่อถึงพระพุทธเจ้าหรือเปล่า

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะบนรถแห่นะครับ
ที่มีผู้หญิงเนี่ยแต่งสารีสีแดงนะฮะ
ส่วนเด็กผู้ชายข้างหน้าเนี่ยคุณถูกทาตัวสีขาวทั้งตัวเลยนะฮะ
เผินตอนแรกคิดว่าเป็นรถแห่ในต่างประเทศใช่ไหม
แต่จริงบ้านเรานี่แหละฮะข้างหลังก็เห็นวัด
แล้วก็ได้ยินเสียงเพลงของเพลงไทยเนี่ยนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะดราม่าบังเกิดเลยเรื่องนี้นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อถึงอะไรบ้าง
อีกอย่างคือเอาเด็กมาโป๊มาเปลือยแบบนี้เด็กเขาก็อายนะ
แล้วอะไรนะคุณ มีต้นโพด้วยเหรอ คือมันองค์ประกอบมันคล้าย
ใช่ค่ะคือนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แถวบริเวณวัดใหม่สุคลธารามอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
นักข่าวของเราก็ไปสืบทราบมาเรื่องนี้
บอกว่าทั้งสองคนก็เป็นชาวบ้านแถวนั้นแหละครับ
ส่วนกิจกรรมที่เห็นเนี่ยเป็นกิจกรรมการแต่งกายนะฮะ
เป็นขบวนแห่ร่วมงานประเพณีของวัดที่จัดมายาวนาน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปี
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระพุทธเจ้าฮะ
ผู้ปกครองเด็กที่ร่วมขบวนแห่บอกว่าเด็กสมัครใจเองที่จะแบบอย่างนี้
ทาตัวสีขาวไม่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยนะครับ
ไม่ได้บังคับเด็กส่วนชาวเน็ตก็เข้ามาวิจารณ์เรื่องนี้แหละ
เรื่องเด็กทำไมให้เด็กโป๊แบบนี้เด็กเขาก็อายเป็นเหมือนกัน
ตอนโตล่ะคะเขาเห็นภาพนี้ของเขาเนอะ

นั่นสิแต่ผู้จัดการผู้จัดงานยืนยันว่าภาพของงานไม่ได้ออกไปทางโป๊ะหรือน่าเกลียดอะไรนะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยกระทำด้วยความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธองค์นะฮะ

ละเอียดอ่อน นะต้อง ระวังค่ะเรื่องความ เชื่อด้วยเนอะ